อดีตสสหลายสมัยอย่างหมอเปรมนั่นเองนะคะ
แล้วก็มีข่าวออกมาว่าย่องเงียบ
เอาสินสอดที่เป็นเงินสดรวมถึงรถยนต์เนี่ยไปสู่ขอสาวแต่งงาน
และสาวคนนั้นเนี่ยนะคะเป็นนักเรียนมปลายด้วยนะคะ
ชาวเน็ตก็ได้แห่แชร์ภาพหมอเปรมเป็นคนดังของชาวขอนแก่น
หรือว่านายแพทย์เปรมศักดิ์เพียยุระอดีตสสขอนแก่นหลายสมัย
ซึ่งปัจจุบันเป็นนายกเทศมนตรีเมืองบ้านไผ่
เสื้อสีชมพูสดใสกำลังนั่งให้ผู้เท่าผู้แก่เนี่ย
ผูกข้อมืออยู่ในบ้านหลังหนึ่งค่ะ

ระบุด้วยนะคะว่าเป็นนักเรียนระดับชั้นม ห้า ของโรงเรียนแห่งหนึ่ง
อำเภอบ้านไผ่นั่งอยู่ข้าง
รวมถึงมีสินสอดเป็นเงินสด
มีพระพุทธรูปวางอยู่บนพานทอง

บอกว่าภาพนี้เป็นพิธีที่นายแพทย์เปรมศักดิ์
เดินทางเข้ามาสู่ขอหญิงสาวคนดังกล่าวแบบเงียบที่จังหวัดขอนแก่น

แต่เป็นการแต่งงานไปในคราวเดียวเลยนะคะ
ส่วนค่าสินสอดก็เป็นเงินสด สี่แสนบาท

ทำให้มีการแชร์เรื่องนี้ต่อกันเป็นจำนวนมาก
และมีการแสดงความคิดเห็นถึงเรื่องนี้ต่างๆนานานะคะ
ทีนี้ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีก็พยายามติดต่อไปยังหมอเปรม
หรือว่านายแพทย์เปรมศักดิยยุระและเลขา

รวมถึงมีข่าวด้วยว่าหมอเปรมจะเดินทางไปเปิดงาน

ผู้สื่อข่าวก็ไปนั่งรอนานสองชั่วโมงแต่ก็ไม่พบนะคะ
ดังนั้นเรื่องนี้ก็คงจะต้องรอให้เจ้าตัวออกมาเปิดเผย
เท็จจริงเป็นอย่างไรนะคะ